มาดูปฏิบัติการค้นหาหลวงปู่ถาวรถาวโรนะคะพระนักปฏิบัติค่ะ
ย้ายจำวัดนะคะจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะมาจำวัดอยู่ที่อำเภอโขงเจียม
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะหลังจากนั้นค่ะหายตัวไปเจ็ดวันแล้วนะคะ
สิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่และทำให้ชาวบ้านจะต้องตามหา
เพราะมีความเป็นห่วงว่าจะจมน้ำแม่น้ำโขง
มรณภาพไปแล้วหรือยัง สิ่งที่ทิ้งไว้สุดท้ายคือ ครับ
รอยเท้ากับจีวอนริมตลิ่งแม่น้ำโขงนี่แหละ
การค้นหาเริ่มขึ้นอีกแล้วนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
มีอาจารย์ป๊อกปากเปียกเป็นหมอธรรมจากสุรินทร์
มาช่วยทำพิธีขอขมาพระแม่คงคาและพญานาคกลางลำน้ำโขง
พิธีจะเป็นแบบนี้ค่ะพายเรือออกไป
จุดทูปสามสิบหกดอกลอยกรวยใบตองดอกไม้
ขันห้าขันแปดรวมสิบสามกรวย
ตรงจุดที่พบจีวรและรอยเท้าหลวงปู่
ปรากฏว่าค่ะมีอยู่หนึ่งกลวย
ลอยไหลไปที่หน้าถ้ำผาวิ่ง
อาจารย์ป๊อกตะโกนเรียกหลวงปู่ถาวรเลยนะ

ถ้ำผาวิ่งนี้เคยเป็นที่ที่หลวงปู่ถาวรมาปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ
ระหว่างที่มุดเข้าไปในถ้ำค่ะทางที่มุดเข้าไปเนี่ย
ยิ่งลึกลงไปยิ่งมืดยิ่งแคบ
จากยืนจากเดินค่อยลงไปคลานค่ะ
ลึกเข้าไปประมาณสิบเมตรนะคะช่วงเวลานั้นจู่ๆ
ลูกศิษย์ผู้หญิงนะคะเป็นหนึ่งในทีมค้นหา

ร้องตะโกนเสียงดังเลยแล้วก็นอนเลื้อยในถ้ำด้วย
หลายคนตกใจต้องรีบพาเธอออกมานะคะ
ฟังเสียงเธอหน่อยว่าช่วงเวลานั้นเกิดอะไรขึ้นค่ะ
เข้าไปเรื่อยเข้าไปเรื่อยลึกเข้าไปเรื่อยมันมีความรู้สึกว่าแน่นหน้าอกเขามาแน่นหน้าอกเขามาแล้วก็ เหมือนตัวเองอยากอยากท่านอยากเลื่อยนะคะกับอาการมันก็ ก็พยายามเก็บอาการแต่มันก็ ก็แบบว่ามันมันทนไม่ได้ แห้งเข้าไปลึกก็ก็เริ่มเป็นเรื่อยเป็นไปเรื่อยแต่ตามความเชื่อที่เข้าไปข้างในมันก็เหมือนแบบว่าเหมือนเพิ่นบอกว่า เป็นเป็นถ้ำกูอย่าง
ประมาณนี้เป็นของของกูเป็นทางผ่านของกูอย่างประมาณนี้ค่ะแล้วก็คือจังร่างกายเจ้าของอยากอยากเลื่อยเลยอยากเลื่อยตลอด หน้าอกสิแน่นแน่นหน้าอกบังคับบ่อยู่
ไปถามอาจารย์ป๊อกนะคะอาจารย์ป๊อกซึ่ง

บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นอิทธิฤทธิของพญานาคหรือเปล่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วกัน
แต่หากไม่ใช่อาถรรพ์ของพญานาคก็ขอให้การค้นหาหลวงปู่
เจอโดยเร็ววันด้วยเถินหลายคนเป็นห่วงนะคะ
จากนั้นได้ค้นหาทางน้ำตลอดลำน้ำโขงค่ะ
ตั้งแต่บริเวณบ้านห้วยหมักใต้นะคะไปเรื่อยเลย

บ้านเวิร์นบึกนี่เป็นจุดสุดท้ายของเขตประเทศไทย
ที่จะไปบรรจบกับประเทศลาวนะคะระยะทางที่ค้นหาสี่กิโลเมตร
สรุปสุดท้ายเมื่อวานนี้เป็นวันที่เจ็ดของการค้นหา
ก็ยังไม่พบหลวงปู่ถาวรอยู่ดีนะคะ นะครับ
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าหลวงปู่จมน้ำมรณภาพเจ็ดวัน
น่าจะขึ้นมาจากน้ำแล้วคนก็เลยสงสัยว่าอยู่ที่ไหน